รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เปิดปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าอุทยานแห่งชาติควนจุกจากมูลนิธิธรรมกายนะครับ
หลังจากที่พบว่าพื้นที่ก่อสร้างลุกล้ำในเขตอุทยานแห่งชาติและพื้นที่ของป่าไม้
อีกทั้งเกือบทั้งหมดยังถูกเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นศสามก.
รวมถึงอาคารที่ปลูกสร้างทั้งหมดกว่า แปดสิบ หลัง
ไม่เคยขออนุญาตก่อสร้างจากพื้นที่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติและฝ่ายปกครอง
ส่วนที่กำลังกับทุกหน่วยงานในพื้นที่
เปิดปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าอุทยานแห่งชาติควนจุก
ที่ตั้งอยู่บนเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา
หนึ่งในสถานปฏิบัติธรรมเครือข่ายของวัดพระธรรมกาย
ก่อสร้างลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่นานกว่าหลายสิบปี
หลังหารือกันนานกว่าสามชั่วโมงจนได้ข้อสรุป

จึงนำกำลังพร้อมเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
บุกเข้าไปในสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
แต่ไม่คาดคิดว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น
และเมื่อทีมข่าวรวมถึงรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
ปรากฏภาพที่เห็นคือมีการนำต้นยาง
ที่ถูกตัดแล้วมาปิดบริเวณทางเข้าไว้
ไม่ให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ครับ
เจ้าหน้าที่พยายามใช้เลื่อยตัดต้นไม้
ที่ถูกโค้นมาปิดทางนานกว่า สามสิบ นาที
จึงจะสามารถผ่านเข้าไปยังภายในได้
โดยจุดนี้มีทนายความของวัดและตัวแทนมาสังเกตการณ์
รวมถึงคอยถ่ายรูปการทำงานของเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนที่มาทำข่าว
ภายในมีสิ่งปลูกสร้างลักษณะคล้ายกุฏิ
และห้องไว้ปฏิบัติธรรมจำนวนหลายหลัง
ซึ่งก่อสร้างบนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไร่
โดยที่แห่งนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ถึงสี่สิบไร่
และเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ยี่สิบเอ็ด ไร่
รวมถึงเป็นพื้นที่ป่าไม้สิบเก้าไร่
เกือบทั้งหมดนั้นถือครองโดยมูลนิธิธรรมกาย

จำนามสกุลไม่ได้นะครับเป็นผู้ร่วมดำเนินการ
ก็ถ้าเอกสารเอกสารที่เกี่ยวข้องทางที่ดินยืนยันมานะฮะ
ก็ถ้าเป็นของมูลนิธิธรรมกายนี่ก็คงเกี่ยวโดยตรง
นสสามกจำนวนสามสิบสามแปลงให้กับทางเจ้าหน้าที่
ซึ่งตรวจสอบแล้วพบว่าถือคลองโดยมูลนิธิธรรมกาย
จำนวน ยี่สิบแปด แปลง นายเพชรแก่นทรัพย์ถือครองอยู่ สี่ แปลง
และนางสาวนวลนิดหงวิวัฒน์ยังถือครองอีกหนึ่งแปลง
แต่เกือบทั้งหมดนั้นอยู่ระหว่างการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์
โดยในเพชรแก่นทรัพย์ยังเป็นผู้ระมอบอำนาจจากมูลนิธิธรรมกาย
หรือเป็นนอมินีในการดำเนินการต่างๆ
นอกจากนี้ยังมีการโอนกรรมสิทธิ์กันหลายต่อหลายครั้ง
แต่กลับพบว่ามีพื้นที่ขยายจากเดิมที่มีอยู่

ซึ่งตำรวจเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในครั้งนี้
ตอนที่เขาเขาแจ้งสิทธิ์เราจะเข้าดำเนินการนี่นะครับ
เราไม่สามารถเข้าดำเนินการได้ถ้าเราไม่ไม่มีหมายค้น
ถือว่าเป็นเป็นที่ของเอกชนเพราะเขาว่ามีเอกสารสิทธิ์
แต่ว่าในการเอกสารสิทธิ์ต้องมาพินาว่าเอกสารสิทธิ์ได้มาถูกต้องหรือไม่
ทางจังหวัดพังงานะครับจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมา

แล้วก็จะรายงานไปยังกรมที่ดินนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นกรมที่ดินก็จะส่งผู้ชำนาญการลงมาร่วมตรวจสอบด้วย

แล้วการจดทะเบียนมูลนิธิไม่สามารถหากำไรได้

สั่งการให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบการเสียภาษีย้อนหลังกับสัมภากรทั้งหมด

ซึ่งทั้งสามแห่งมีการสร้างอาคารโดยไม่ได้ขออนุญาตถึง แปดสิบสอง หลัง
ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่าหลายร้อยไร่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยึดพื้นที่ทั้งหมดไว้ตรวจสอบ
ตามปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าอุทยานแห่งชาติ
ควนจุกให้กลับมาเป็นของแผ่นดิน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน